เอาจริงๆแล้วอุ้มเริ่มโตมาจากการไปประกวดด้วยนะ

เดินแบบอู้ดิ่วไปโดมาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่เข้าใจความคิดของคนเหมือนกันว่า

ผู้หญิงที่กล้าถ่ายแบบเซ็กซี่
จะต้องเป็นผู้หญิงที่แรด

เขาเสนอเรทราคาประมาณยังไงนะคะ

ก็มี สองสามแสนนะตอนนั้นอะ

ความเป็นเซ็กซี่สตาร์ลดลง
มันทำให้ชีวิตคู่มันไปไม่รอด

รัฐทอล์กนะครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้

มันทำให้ชีวิตผู้มันไปไม่รอด

ตกใจนะเนี่ย มีมีคนบอก ค่ะ

เมื่อไหร่อะ พูดไปเล่น ทุกวัน จริงว่า ก็
มีบ้างค่ะก็มีคนชมบ้างอะไรอย่าง งี้ ค่ะ

ตอนที่พี่เลติดต่ออุ้มไปอุ้มบอก
เป็นไงก็ถ้าเป็นคนทำ

อุ้มบอกว่าไม่คิดว่าทางรายการ

งตัวเล็กๆ อย่าง อุ้มมาออ้ กราย โอ

ว่าตัวเองจะแบบเออมีสิทธิ์ด้วยเหรอที่จะได้

อนุญาตคุยกันทุกเรื่องนะครับ ทุกเรื่อง
เหรอคะ แต่อาจจะไม่ตอบทุกเรื่องได้ไหมคะ?

อุ้มลักขณานะ โดยเฉพาะพี่เล จริงเหรอ
นะ ใช่ จริงเหรอคะ ไม่รู้ไม่คิด

ผู้ชายเท่าไหร่อืม อืม นั่นเองบอก

บอกว่า แกรู้ไหมว่าแกเป็น

อะไรเงี้ย เขา ตกใจแน่ๆจริงๆเหรอ

แต่อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรไม่รู้

นิตยสารคุณแทบทุกหัวนะอยู่ที่บ้าน
เหรอคะโหขอบคุณมากเลยค่ะ

นะคะ ก็เลี้ยงดูแบบค่อนข้างไป

มาก่อน ชีวิตตอนเด็กก็คือค่อนข้างไม่

ต้องทำงานเลี้ยงน้องด้วย แล้วก็ที่บ้านก็แบบ

แม่ขายของชำที่บ้านเข็นพวกลังโซดา
มันทำให้ชีวิตผู้มันไปไม่รอด
อย่างเงี้ยใช่แล้วก็อยู่เลี้ยงน้อง

ความมั่นใจในตัวเอง เพราะว่าไม่สวยขี้เหร่ ตัว อืม
ดำๆหน้าไทย มีรูปขึ้นรูปเลยนะกู

ดั้งหักหักหัวฝอยอะไร

แต่ว่าเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการเต้นการร้อง
เพลงการ แบบว่าแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม

เราก็แบบ มองฉันสิมองฉันได้สิไม่มีใครมองข้าม ไม่ อ่า เออเออเตะตา ซะหน่อย

ทำอะไรที่เป็นหน้าเสาธง โชว์ ครับ

ก็น่ารักขาวมาตั้งแต่ออก

แบบเราไม่สวยจริงๆเราขี้เหร่จริงๆตอนเด็กอะ เหรอ
ตอนเด็กเป็นคนแรงไหมครับคนเขา
มองณปัจจุบันขณะนะครับว่าอุ้มเป็นคน
แรง เออแรงไหมคะตอนเด็ก อืม อย่าเรียกว่าแรงไม่ว่า

เป็นคนตรงมากๆอะอุ้มเป็นคนที่ตรงจน

ดาบสองคมเนาะทำให้คนมองว่าคน

ไม่ใช่คนเสแสร้งเราไม่ใช่คน โกหก เราไม่แสด ไม่ไม่ แสดง

มาอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้คน
มองว่าเราอะดูแรง ปัจจุบัน

กัน นานแสนนานเลยค่ะเป็น หืม

หมายความว่าคิดนะคะ ถามเพื่อเหตุผล ค่ะ ไม่มีเลยไม่มีเลย

กับนิวคุยกันทุกเรื่องเลยค่ะ แต่มัน อืม

สิน้องขาวเชียร์พี่ดำเชียร์อะไร

มันทำให้ชีวิตผู้มันไปไม่รอด

ทำไมน้องขาวทำไมพี่ด
มันทำให้ชีวิตผู้มันไปไม่รอด

ออกมาคิดเป็นว่าทำไมน้องเป็น
อย่างนี้ไม่ไม่เคยมีเลยค่ะ อืมอืมอืม คุณโดนบูลลี่
ตั้งแต่เด็กๆว่าขี้เหร่เหรออุ้ม เพื่อน
รียกว่าราตรี มืด หมายถึง

ราตรี ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าดำอีก

ไง อะไรอย่างนั้นอะ มิติมืดอะไรเงี้ยเหรอ พอ
มาโตในช่วงมหาลัย

เราจะแรงตอนนั้นจะแรด
เอาพูดดิพี่ไม่อยากพูด จะแรดตอน จะแรด

ทำไมมันถึง ค่ะ มีแฟนคนแรก

ช้านะ ช้านะ ใช่ นี่คือคนแรกในชี

หนึ่ง เอ้ยก็เข้า ตอนนั้นสวยยัง

ประกวด Supermodel.

นั้นก็นะ อ่า ใช่ก็เป็นแบบเป็น อีกสิ่ง

ลนด์และดันชนะได้ที่หนึ่งด้วยแล้วก็
ไปประกวด ที่อเมริกาใต้ แล้วพอคุณดังมากคุณดังมาก
กลับมาก็อะเริ่มเริ่มเริ่มจะเข้าวง
การ แล้วก็ได้ไปเจอผู้ชายคน

ด้วยนะ ตอนที่ประกวดอะ ก่อนไปประกวด ครับ

แบบมหกอะ เออเราก็ต้องต้องสู้ต้องไฟด้วย ครับ

มากเขา ก็ใส่ จี-string no bra เดิน อืม อืมอืม
กันอะไรเงี้ยนึกออกไหม จีสติง ใส่อะไรนะ ตกใจแน่

สั้นเลย จริง เฉยมากแล้วเรา โถคุณเชย เชย มาก

อย่างเงี้ย เราก็แบบมันได้เหรอวะ

ด่าเราด้วยนะเพราะ เขาให้ถอดเสื้อในแบบ no อ่า

The world ได้ไง เออ นี่มันคือ การ เออเหรอ อ่า

ตัวเองไม่คิดว่าตัวเองสวย ไม่คิดว่า อืม

ได้ พอมันไปอยู่ตรงนั้นประมาณ สองอาทิตย์

ไปไปกันใหญ่เลย อุ้มทำงาน
มาทั้งหมด ยี่สิบสอง ปีนะคะ ค่ะ
มากกว่า สามสิบ เรื่องจำเรื่องแรกของเราได้
ไหม อืม เซ็กซี่มากนะ ตำนานกระสือค่ะ ภาพยนตร์ค่ะ ก็เซ็กซี่
สำหรับ เรา ตอนนั้นใช่ก็เป็นกระสือ เซ็กซี่นะ

รัดติ้วรัดติ้วอะไรอย่างงี้ดันกันสุด

ปอะไรอย่างงี้ด้วยเออ ก็เลยกะแล้วเราเป็น ค่ะ

คนที่มี sex appeal สูง ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่

นั้นบทเซ็กซี่เออโหคุณคุณโด่ง

น้ำตาลแดง น้ำตาลแดงนี่คือตำนาน

โทษนะครับช่วยตัวเองนานที่สุด
แล้วก็จริงที่สุด ในยุคสมัยนะมันกลาย

หมอนวดหมอนวดนวดนวดแผนไทย
ปกตินั่นแหละแล้วคือพระเอกเป็น
ช่างศักดิ์พระเอกขึ้นมาสัก อืม

มาเขาก็ฟูเนาะ เขาก็ฟูขึ้นมาเราก็

การทำยังไงล่ะแล้วก็ สำเร็จ

ไม่มีใครมาตีแผ่หรือมาพูดมาแสดง
งออกจอใหญ่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย

ดังมากเพราะฉากเนี้ย อืม ใช่ เล่าให้ฟังหน่อย
ว่าวันวันนั้นเขาบรี

ลักษณะครับ ถามว่ามันก็

บังคับไหมอย่างนี้ ไม่ ปล่อยเลย ปล่อยไหลปล่อย
ปล่อยใจปล่อยจอย เออปล่อยใจปล่อยจอยไปตามอาร เร็วเลย

ทางไหนแค่นั้น แต่ว่าการแส

ตอนที่ถ่ายไม่มีคนอยู่ เขาตั้งกล้อง ครับ

นอกหมดแล้วก็จะมีแค่ผู้กำกับ กับทีเข้าใจละ
กับตากล้องที่นั่งอยู่ดูมอนิเตอร์ แค่ ครับ

ก็จะอินกับบทตรงนั้นอินกับตัวละ
ครตรงนั้น แล้วเราก็ปลดปล่อยมันออก
มาจำได้ว่าวันนั้นที่ถ่ายเสร็จ

ไปดูด้วยพอฉากนั้นจบอะ

ทำจริงใช่ปะเนี่ย ในโรง
หลัง แล้วคุณตอบว่า ใช่ ก็นิดหน่อย

ยังไงสำหรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ
เอาจริงอุ้มว่าอุ้มเป็นคนที่เจอ

มาตลอด ซะเป็นส่วนใหญ่ อืม
ด้วยความที่ภาพลักษณ์เราเป็น
ดาราเซ็กซี่เราดูแรงเราดูแบบ เราก็

บทเซ็กซี่ ผู้หญิงที่กล้ อืม
มันทำให้ชีวิตผู้มันไปไม่รอด
จะต้องเป็นผู้หญิงที่มั่ว แล้วก็ อืม

อะ เลี้ยงดูพ่อแม่ เป็น อืม

มีแฟนเนี้ยค่ะ พ่อแม่แฟนก็ไม่ชอบ
เรา เพราะว่าอาชีพนี้มันเต้นกิน
มันทำให้ชีวิตผู้มันไปไม่รอด

ไงอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เฮ้ยทำไม

ของเราจริงว่าอยู่บ้านหรือไปไหน

มันนั่นคือสิ่งที่ ที่คนควรจะให้คุณ
ค่ามากกว่าที่จะมองแค่ภายนอก อืม

สมัย อืมมันก็จะมีทั้งงานกิน

มาเหรอ ติดต่อมาจากไหนอะคะส่วนใหญ่ อ่าเขาก็จะ มันจะมีคน
กลางค่ะเขารู้จักกับผู้ใหญ่ท่านนี้

ต่างชาติอย่างนี้มีหมดอืมมีหลายเหรอ
แบบค่ะ ก็จะมีแบบว่าเอาไป ค่ะ

เท่าไหร่ ถ้าทานข้าวด้วยไปล

แบบว่า เราลงเรือไปปาร์ตี้ เหรอ
บนเรืออะไรอย่างนี้ เออถูก

ไปว่ากันอีกทีนึงอะไรก็มีหรือ

ค้างคาว อะไรอย่างนี้มีหลายราคาค่ะ

แน่แหละเขาเสนอเรทราคาประมาณยังไงนะครับ
ที่เราแบบตกใจที่สุด
สองสามแสนนะตอนนั้น ในปัจอดี
นะแต่อุ้มก็ให้คุณพ่อเป็นคนจัดการพ่อก็

ร้องกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ เคย ฟ้องคนคนหนึ่งซึ่งเขาเอาอุ้มไปแอบ อืมอืม อืม

เงินเราด้วย ครับ อ่าเราก็ฟ้องคนนั้น
เงี้ยค่ะ ใช่ ตอนนั้นรู้สึกว่าโมโห

แค่ภายนอกแค่เนี้ย อืมโมโหค่ะโกรธ
โกรธแล้วก็เสียใจแล้วก็ มันก็
เรายังเด็กอะเนาะเราก็ยังใหม่กับ

ก็ไม่ได้รู้ว่าอ้อมันมันมีการ
ทำงานแฝงแบบนี้เกิดขึ้นด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมคนจะต้องมาคิดว่าเรา

แค่ว่าเรากล้ารับงานเซ็กซี่
มันมันเป็นการดูถูกกันเกินไปอะ เออพ่อ อืม

มันก็จะเลย รู้ว่าเออขอบเขต อืมอืม

คนเราห้ามไม่ได้ ใช่ไหมคะ ตอนหลังก็เลย อืม อืม
ต้องปล่อยวางแล้วค่ะ อืมก็อย่าไปอ่าน ค่ะ

ครัวเรารู้ คนรอบข้างเราเนี่ย

ไหมโมโหด่ากลับ อืม ไม่เคยเลยค่ะ บางทีก็
อยากทำเหมือนกันนะนึกออกปะ เออบางทีก็ คันไม้คันมือเหมือนกันนะ

นิ่งไปดีกว่าจบไป ปัจจุบันหรือ

โอ้ย มีส่งรูปอวัยวะ

ตาลูกกับหู อุ้มจะมีแอด
มินตอบให้ แอดมิน แอดมินต้อง อ่า อู้แอดมินนี่แบบ
มาบอกว่าแม่ช่วยบอกหน่อยได้ไหมเลิก

แล้วมีแบบว่าเผลอกด

มือน กันค่ะ ตกใจ เล็กแค่นี้เองเหรอ ตกใจไหม เหรอ?
เพราะฉะนั้นอาจเตือนหน่อยสำหรับคนที่ส่งมาพวกนี้
ญ่ๆสวยๆดีๆหน่อยขาวๆอะไรเงี้ยดำๆอะไรเงี้ย

มีดารามีคนมีชื่อเสียงไหมอันนี้ถาม

นี้ยังโลดแล่นอยู่ในวงการไหมคะไอ้พวกที่ติดต่อ

สมัยอุ้ยตอนนั้นมันก็มี ตอนนั้นเออ ก่อนแต่งงาน

เอาจริงๆอะลักษณะลักษณะต้องเล่าให้พี่เลฟังนะคะ

รักเรื่องลับในกองถ่าย
คน เราเจอกันในกองอย่าง นี้ใช่ไหมคะสาวเซ็กซี่อืม
แล้วด้วยความที่เราก็เป็นสาว
ก็จะมีบ้างที่แบบมีคนมาจีบมาขายขนมจีบมีแบบเออแอบไปทานข้าวกันอะไร
ก็มี มีพระพระเอกไหม?

ตอนนี้ยังโลดแล่นอยู่ในวงการ

มีบางคนเคยคบคบก็มีนะคะ อืมเคยแอบเหรอ

ส่วนใหญ่ความรักของอุ้มมันจะเป็นความรักที่มาคนเดียวคบนาน
หรือว่ารถไฟหลายขบวนชนกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่คบคนเดียวนั่นแหละ

แต่ว่ามันจะมาในช่วงของความเร็ว

พอเลิกคนนี้ปุ๊บใหม่ละมีใหม่ละเลิกคนนี้มีใหม่อีกแล้ว
จะไม่ค่อยได้มีช่วงเวลาได้โสดนานเลยอะ

คุยเรื่องผู้หญิงกับการศัลยกรรมนะ
สำหรับอุ้มเพิ่งเอาหน้าอกออกมา

จริงเราทำอะไรมาบ้างในตัวเนี่ย

ถ้าคนถามว่าถ้าสวยต้องสวยด้วยจากจิตใจสิจ๊ะ
ก็ถ้ามันธรรมชาติมันสวยแล้วจะทำทำไมล่ะจ๊ะ

ล่าสุดก็ถอดหน้าอกแล้วคุณมี แน ค่ะ
ความคิดที่เปลี่ยนไปมากจากสมัยก่อนก่อนทำหน้าอกนะคะ ตอนทำอะรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นเซ็กซี่
ให้เต็มรูปแบบถูกไหม หลังจากนั้นก็เอาออกเอาออกด้วยเหตุผลอะไรคะ?อือฮึ
เอาจริงๆนะเนี่ยที่ทำมาสมัยแรกเลยก็พอเรามีลูกมีอะไรใช่ไหมคะ ค่ะ
อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเนาะมันก็เหี่ยวมันก็ยานไปแล้ว
หน้าอกมันก็จะใหญ่เกินไปพอมันใหญ่เกินไปเนี่ยมันหนักมาก พอ อืม
มันหนักแล้วมันทำให้อุ้มมีปัญหาเรื่องสุขภาพหลัง ปวดหลัง
เราปวดหลังเราปวดไมเกรนเราปวดแบบดึงรั้งตลอดแล้วคือเรามาสายสปอร์ตออกกำลังกาย
มันก็เลยทำให้เราอะมีใจที่ที่อยากจะเอาออก สองความมีนมมันดูอ้วนมากเลยอะ
คือต่อให้เราน้ำหนักแค่นี้แต่มันดูแบบ ตัวตันไปหมดเลยอะ
บางทีอยากแต่งตัวสบายๆมากแล้วก็ อะ ครับ
เทรนด์สมัยนี้ตอนนี้มันก็หน้าอกแบบมินิมอลมันก็ยังดูดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
มันเป็นเทรนด์มันไม่ใช่แบบว่าต้องเป็นแบบเซ็กซี่โบนมตุ้มอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
บวกกับว่าเราอะแต่งงานแล้ว เราก็คิดว่าชีวิตเนี้ยเราคงไม่ได้ไปเปิดนมให้ใครดูแล้วแหละ
เขาคือคนสุดท้าย นี่คือปรัชญาของอุ้มเลยว่า นี่คือปรัชญาเลยนะ
ที่ถอดณตอนนั้นนะคะเพราะว่าคุยกันแล้วเรียกเขามาคุย
ว่าแบบเอ้ยอุ้มอยากเอาออกนะ พี่โอเคไหมถ้าเกิดอุ้มจะเอาออก
จากที่แบบอยู่กับเรามาหลายปีนอนบูมบูมมาตลอด
ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีแล้วยูจะแบบไม่รักเราเปล่าเราจะเปลี่ยนไปไหม
จะไม่มีความสุขในเรื่องของบนเตียงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เรามีการพูดคุยกันเลยค่ะ ซึ่งเขาก็บอกไม่ใช่มันไม่มีปัญหาครับ
แล้วเขารักที่เราเป็นเรา เราจะมีนมไม่มีนมจะขาวจะดำจะอะไรก็แล้วแต่
ก็คือรักเราอยู่แล้วอะไรที่มันทำให้เราสบายกายสบายใจสบายตัว
ทำเถอะแล้วแต่เราเลยเราก็เลยโอเคตัดสินใจแล้วเราก็ไปเอาออก
ซึ่งตอนเอาออก มันก็รู้สึกดีนะมันโล่งอะมันสบายตัวนึกออกไหมคะ
แต่ความสวยงามแน่นอนมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้ว
แล้วเราก็คิดว่าเออ เราคงไม่ได้ไปเปิดเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าให้ใครดูแล้วแหละ
เขาจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้เห็นกายสังขารนี้ไปตลอด
นั่นคือสิ่งที่เราคิด แต่ณวันนี้มันไม่ใช่แล้ว มันเปลี่ยนไปแล้ว
ไม่แน่อนาคตอาจจะทำอีกก็ได้ เพื่อที่จะกลับมาทำงานแล้วมันมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ใส่เสื้อผ้าแล้วมันสวย เราได้ภูมิใจใน สิ่งที่เรา มีแล้วทำให้มันดีขึ้นอะ
แต่อุ้มอาจจะไม่ได้ทำใหญ่ อาจจะทำแค่แบบให้มันยกกระชับสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวว่ากันในเรื่องของอนาคต ลองให้ฮีลใจตัวเองให้ดีกว่านี้ก่อน ครับ
ไม่ใช่ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อืม มันไม่ได้เกี่ยวกับหน้าอกเลย อืมตัวเขาเองก็ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อืมอืม
หลังจากที่มีข่าวพวกนี้เกิดขึ้นเขาก็มาบอกว่าพี่ไม่ได้เป็นแบบนี้เพราะว่าอุ้มเอาหน้าอกออกนะ

ตอนนั้นแอบโทษตัวเองไหมครับก่อนที่คุยกับเขาว่า ที่มาของการแยกทางคือคือเรื่องนี้แหละ

ไม่มีค่ะเรื่องนี้มันไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่าเราไม่ใช่เพิ่งถอดต้องถอดมาเป็นปีแล้วนะ
พอมาเป็นปีแล้วเราก็อยู่ด้วยแบบนี้กันมาอย่างนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่แค่เรื่องนั้น
แค่เรื่องบนเตียงแค่เรื่องเราดูแลตัวเองดีเราออกกำลังกายดีหุ่นเราก็ดี
แต่ถ้าเกิดว่าแค่หน้าอกอย่างเดียวแล้วทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปอุ้มว่าเนี่ยมันไม่ใช่ความรักที่ดี
แต่ในเรื่องของความซื่อสัตย์อะ อุ้มโคตรจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์
ทั้งที่อุ้มมีโอกาสและยึดถือยึดมั่นในความเป็น ครอบครัวผัวเดียวเมียเดียว
พอมันมาเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เหมือนเราตกลงมาจากสวรรค์
ใครเป็นคนที่ขอแยกทางกันขอหย่ากันคะ?

ทดลองเยอะแล้วใช่ไหม เออจ
จริงตัวตัวพี่เขาก็ไม่ได้ยื้ออะไรอุ้มนะคะ
เราก็กอดเขาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็แบบมามาร้องไห้ทำไมเดี๋ยวดิสนี่เป็นกำลังใจให้นะ
ดิสนีย์แบบโตขึ้นจะทำงานเลี้ยงหมามาเองอะไรเงี้ย
เขาแค่สี่ขวบเองค่ะน่ารักมากเลย
จริงตัวพี่เขาก็ไม่ได้ยื้อแล้ว